นักงานตำรวจแห่งชาติเชิญชวนให้ประชาชนอย่างพวกเรา
มาฟังกันในช้านี้ต้องรู้
นุเบกษาประกาศระเบียบกระทรวงมหาดไทย
ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินตอบแทนตำแหน่งและเงินอื่นๆ
ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ
ลงนามโดยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ตามมติครม.เมื่อ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
โดยกำหนดให้กำนันผู้ใหญ่บ้านจะได้เงินเดือนเพิ่ม สองพัน บาท
ส่วนแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ได้เงินเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาท
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ

คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นกันที่มีผู้คนไปติดต่อทำใบขับขี่
แล้วต้องนั่งคุกเข่าหน้าโต๊ะจุดคัดกรอง

มีการแชร์ไปว่าต้องคุกเข่าเข้าไปคุยและเขียนเอกสาร
พื้นที่นี้ครับคือสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่สอง
ล่าสุดเนี่ยฝ่ายประชาสัมพันธ์มาชี้แจงแล้วนะ
บอกว่าที่เห็นเป็นจุดคัดกรองให้คำแนะนำตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น
และให้คิวเข้ารับบริการทำใบขับขี่
มันเป็นจุดชั่วคราวคุณผู้ชมเป็นจุดให้บริการชั่วคราว
ในช่วงเวลาที่มีคนมาขอรับบริการพร้อมกันเยอะ
ทางสำนักงานขนส่งเนี่ยตั้งใจเพียงเพื่อให้บริการเนี่ยสะดวกรวดเร็วเท่านั้น
แต่พอเป็นข่าวก็มีการแก้ไขแล้วครับ
ก็เป็นการรับฟังเสียงประชาชนแก้ไขได้ทันทีนะครับ
และเรื่องนี้ต้องรู้เลยครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เชิญชวนผู้คนให้มาร่วมทำแบบทดสอบวัคซีนไซเบอร์ สี่สิบ ข้อ
เป็นลิงก์จริงนะคุณผู้ชมไม่ได้มิจฉาชีพแต่อย่างใด
เป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันและรู้เท่าทันแก๊งมิจฉาชีพ
ที่มีกลงทางออนไลน์โดยให้เข้าไปทำแบบแบบทดสอบในสี่สิบข้อ
ในเว็บไซต์ไซเบอร์วัคซีนหรือเตือนภัยออนไลน์
ถ้าคุณทำสี่สิบข้อเนี่ยผ่านสามสิบห้าข้อขึ้นไป
จะได้สิทธิในการชิงรางวัลครับและทำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะ
เพื่อเป็นการเพิ่มสิทธิในการชิงรางวัล
โดยเดือนกันยายนปีนี้ครับก็คือเดือนนี้นี่แหละจะเป็นเดือนสุดท้ายที่จะแจกรางวัล